เดี๋ยวพาไปดูเรื่องต่อไปพาไปดูสุนัขแสนรู้
ต้องบอกเลยว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ฉลาดมาก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากกินขนมเขาจะทำยังไงรู้ไหมคะ
ยังไง ทำงานแล้วก็ได้เงินแล้วก็ไปซื้อขนมกินเอง

เพื่อไปซื้อขนมเนี่ยนะ ขยันขันแข็งมากด้วยไปชมค่ะ
ไหนคะตัวไหนคะ นี่แหละค่ะสังเกตดูนะคะ
เนี่ยนี่คืองานมันเหรอ นี่แหละค่ะ
นี่คืองานของเจ้ามาม

น้องมาม น้องมามนี่แหละค่ะน้องมามเป็นสุนัขเพศผู้นะคะ
ต้องบอกว่าน่ารักมากยกนิ้วให้กับความแสนรู้ของน้องมามเลยนะคะ
เจ้าของก็คือลุงปกรณ์แล้วก็ป้าหนุ่ยพุทธัง
ชาวบ้านตำบลทานตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงราย

ดูสิคุณรู้จักทำงานด้วยการคาบไม้ฟืน
นี่คือการคาบไม้ฟืนจากใต้ถุนบ้าน
เข้าไปเก็บไว้ในครัวหลังบ้าน
เพื่อที่จะจุดหุงหาอาหารในครอบครัวนั่นเอง
คือช่วยขนของแต่ก็หลายรอบหน่อยนะครับเพราะมันได้ทีละไม้นี่
ทีละแผ่นทีละไม้ฟืนอันหนึ่งอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าทำงานแล้วเหนื่อยแล้วแบบนี้
ก็ต้องมีค่าแรงตอบแทนเป็นกำลังใจกันหน่อยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันต่อ เออดูสิไปไหน

นี่ไง ได้ไปเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบบาทได้มั้ย
ดิฉันมองไม่ทันว่าเป็นแบงค์อะไรแต่ไม่น่าจะใช่แบงค์สีเทานะคะคุณ
ได้เงินแล้วไปไหนเดี๋ยวตามไปดู
ยี่สิบบาทได้ไหม เออตามเจ้ามามไปดูว่าได้เงินแล้วไปไหน
เดี๋ยวตัวสีดำนี่ก็ไปกับเขาด้วยนะ ก็ขอ ด้วย เออ เป็น เพื่อนไปด้วย
หมายที่ชัดเจนของเจ้ามามก็คือพุ่งตรงไปที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
เหลาเข้าไปเลยเหรอไปซื้ออะไรรู้ไหมอะไรขนมสุดโปรดของเขา
เขาจะทำแบบนี้เป็นประจำแล้วที่สำคัญเลยไม่สนใจเงินทอนนะ
หรือไม่รู้ว่าซื้อจนครบจำนวนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ้ามาม เจ้ามามนี่ใจใหญ่นะ ดูว่าเจ้ามามเขาซื้ออะไรกลับมา
ซื้อเลยพี่ไม่ต้องทอน เอาไปเลยไม่ต้องทอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่

เจ้าของสุนัขแสนรู้ของเจ้ามามเนี่ยนะคะเขาบอกว่าซื้อขนมแล้ว
เจ้ามามซื้อขนมเสร็จแล้วก็จะเอาขนมมาให้เจ้าของแกะ
คือจ่ายตังค์เป็นข้าวขนมกลับมาได้แกะเองไม่ได้
ใช่แล้วแต่ว่าระหว่างรอนะคะ
ที่จะให้เจ้าของแกะซองก็ยังคงขยันขันแข็ง
ก็คือวิ่งข้ามไม้ฟืนไปเก็บไปมาแบบนี้อีกครั้งหลายครั้งเลยด้วย
แล้วก็จะทานขนมเพียงแค่ สองถึงสาม ชิ้นเท่านั้นแหละ
จากนั้นนะคะก็จะกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อน
ทำแบบนี้เป็นประจำเลยแล้วก็ทำมานานแล้วตั้งแต่เด็ก

แล้วเจ้ามามเนี่ยก็เป็นที่รักของทุกคนในบ้านด้วยนะคะ
เป็นคนก็ต้องรู้จักทำมาหากินไม่อย่างนั้น
เจ้ามามนะคะโอ้นี่เจ้ามามนี่โอ้โหทั้งทำงานและ
เจ้าของทานด้วย ป้อนสุนัขทานด้วยแล้วก็ป้อนเพื่อน